คุณผู้ชมคะอยากให้ทุกคนเนี่ยมานั่งอยู่หน้าจอทีวี
แสงไฟประหลาดที่เจ้าอาวาสวัดต้นโพ
ศรีมหาโพที่จังหวัดปราจีนบุรีถ่ายเอาไว้ได้เนี่ย

อาจารย์ออสบอกว่ามันอาจจะเป็นแมลงก็ได้
ทีมข่าวเราไปตั้งกล้องแล้วก็บอกว่ามันอาจจะเป็นแสงสะท้อนซึ่งกันและกันจากกล้องสู่กล้องก็ได้
อันนี้คือภาพที่เจ้าอาวาสเป็นคนถ่ายเอาไว้ที่บอกว่าเนี่ย
มันเป็นแสงไฟประหลาดนะอาตมาว่า
แต่จริงถ่ายไว้เมื่อห้าเดือนก่อนแล้วนะคะ
นี้ลูกศิษย์ลูกหาเหมือนพอรู้เรื่องก็เลยเหมือนแบบขอดูคลิปแล้วเอาไปแชร์

มันเหมือนอะไรไหมแต่ลักษณะมันดูลอยปลิวไหมคุณว่าไหม

มันมันเหมือนลักษณะการลอยเหมือนเหมือนผ้าเหมือนว่าวยังไงไม่รู้ที่มันดูปลิวไปตามลมอะ
มันดูไม่เหมือนเวลาแบบเอาไฟส่องไปส่องมาเท่าไหร่

ทีนี้นะคะเราก็ส่งคุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่วัดต้นโพศรีมหาโพ

เป็นต้นโพที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุด
ในประเทศไทยเลยนะ
สูงเนี่ยสามสิบเมตรค่ะ
ลำต้นโดยรอบเนี่ยยี่สิบเมตรนะคะ

ทีมข่าวเราได้คุยกับเจ้าอาวาสวัดด้วยพระครูภาวนามหาโพนะคะ
ท่านบอกว่าอัตมาเป็นคนถ่ายเองแหละคลิปนี้
ตอนแรกก็นึกว่าเออกล้องมันมีปัญหาละมั้งกล้องมือถือ
รีเซตกล้องใหม่ปรากฏก็ยังถ่ายติดอยู่เหมือนเดิม

ก็ไม่ได้จะเอามาโพสต์อะไรเพราะว่าอัตมาเองก็
เชื่อตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แต่ลูกศิษย์ที่ทราบเรื่องเนี่ยเขาเชื่อเขาก็เลยอยากจะขอคลิปไปโพสต์ ของพระพุทธศาสนาบอกว่าการเกิดขึ้นตั้งอยู่
ไปมันก็เป็นเรื่องของธรรมดา เราก็เลยมองเรื่องเหล่านี้เป็นธรรมดา ไม่อย่างนั้นอาตมาถ้าว่าเป็นเรื่องคุณวิเศษอะไรทั้งหลายแหละ อาตมาก็ต้องเอาคลิปนี้ลงไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้ว ถ้าตีภาษาความทางความพระพุทธศาสนา
มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอาตมาก็คิดอย่างนั้น
ก็ไม่ได้ไปเผยแพร่ที่ไหน ครับ ก็เก็บภาพนี้ไว้ตั้งกี่เดือนโยมว่า
จนลูกศิษย์ลูกหามาคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้
เราก็เลยให้ดูชมภาพ เขาก็ขอไปโพสต์อะไรประมาณหนึ่ง
อาตมาก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรที่ที่ที่จะต้องเป็นอะไรประมาณนี้
ทีนี้เจ้าวาดเล่าแบบนี้ค่ะก่อนที่จะเจอแสงไฟประหลาดนี่นะ
มีพระทิเบสรูปหนึ่งเดินทางมาที่วัดมาสักการะต้นศรีมหาโพนี่แหละ
แล้วก็เอาลูกปัดสมัยธวารวดีมามอบไว้ให้สิบห้าเมตรอายุเนี่ย
ประมาณสักห้าร้อยถึงหนึ่งพันปีได้แล้วก็บอกว่าพื้นที่วัดตรงนี้เนี่ย
มันเคยเป็นดินแดนยุคธวรวดีนะก็เลยเป็นที่ของลูกปัดเหล่านี้
ก็เลยเอามาให้ทีนี้กลางคืนในวันเดียวกัน
กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพแสงไฟประหลาดขึ้นที่เหนือต้นศรีมหาโพ
พระครูภาวนามหาโพเจ้าอาวาสก็เลยเอาขันห้า
ทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง
ให้สามารถนำลูกปัดเข้ามาอยู่ในวัดได้นะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่เกิดลูกไฟประหลาดอะไรอีก
ทีนี้เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นลูกปัดหน้าตาแบบไหน

เป็นของดีที่มีมาก็เลยแต่งขันห้าออกไปรับ

ก็จะมาอยู่ด้วยกันในสิ่งที่ดีก็มาใช่ไหมก็
พอบอกกล่าวเสร็จก็กลับเข้ามาดูที่กล้องวงจร
ก็รูปนั้นก็หายไป
ทีมข่าวเราก็บอกว่าอ่างั้นเดี๋ยวขอเอาภาพถ่ายลูกปัด
ที่พระครูภาวนามหาโพธิได้รับมาจากพระทิเบตเนี่ย
ไปให้นายสมพรพนมเชื้อผู้เชี่ยวชาญแล้วก็นักสะสม
ลูกปัดสมัยธวารวดีให้ดูหน่อยซิ
ว่ามันเป็นสมัยธวรวดีจริงไหมเนี่ย

หลายคนดูก็บอกเอ๊ะมันก็เหมือนพลอยเหมือนกัน
พลอยอมิทิศสีม่วงหรือเปล่าหรืออะไรยังไง

เขาบอกว่านายสมพรนะบอกเลยนะว่า
เป็นไปได้ อืม เป็นไปได้ที่ลูกปัดเหล่านี้จะเป็นลูกปัดสมัยโบราณอายุกว่า สองพัน ปี
เพราะดูจากรูปลักษณ์แล้วเนี่ยมันไม่ได้ถูกเจียนด้วยเครื่องมือสมัยใหม่
น่าจะเป็นการขัดหินซึ่งก็เป็นเหมือนวิทยาการของคนในยุคก่อนค่ะ
นายสมพรเนี่ยสาธิตเลยนะคะบอกว่าเอาหินอ่อนที่จะทำเป็นลูกปัด
ขัดกับหินหยาบและหินละเอียดให้มีรูปร่างลักษณะตามที่ต้องการ
ทรงกลมทรงกลวยยาวทรงเหลี่ยมต่าง
ซึ่งแต่ละสีก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไปด้วย
เนี่ยเขาก็ทำให้คุณคารินดูเลยว่าเนี่ย
ถ้ามันเป็นแบบวิธีการเจียนที่มันใช้เครื่องเจรนัยอะไรแบบนี้
จะออกมาเป็นอีกแบบนึงแต่ถ้าเป็นการขัดหินหินอ่อนหินหยาบ
มันก็จะออกมาเป็นอีกแบบนึงทีนี้เขาบอกว่าคนที่ศึกษาจริงๆจะแยกได้เลยว่า
ปัดโบราณกับลูกปัดสมัยใหม่ที่ทำเรียนแบบขึ้นมาต่างกันยังไง
ราคาเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นเลยก็เลยถามว่า
ไหนคุณสมพรเป็นคนที่สะสมของโบราณของเก่าอะไรแบบนี้
เคยเจอเรื่องราวอะไรแปลกไหมนายสมพรบอกผมไม่เคยเจอนะ
แต่เห็นคนรู้จักเคยเล่าให้ฟังว่าเคยเจอมีคนมาทวงของคืนเหมือนกัน
แต่สำหรับผมไม่เคยเจอนะผมก็ ศึกษามาเกือบยี่สิบปี
บางคนเขาเจอบางทีก็มีโชคมีลาบ อย่างเงี้ย
มันก็มันจะส่วนหนึ่งใจผมชอบตรงนี้ด้วย

ดูตัวจริงดูในภาพบางทีไม่ชัดเจนต้องดูตัวจริงครับผม

แต่ว่ามีโอกาสที่ว่าจะใช่อ่า

สังเกตยังไงครับว่าอันนี้คือหินที่เป็นยุคโบราณเลย
กับยุคในยุคปัจจุบันมันมีวิธีสังเกตไหม
หนึ่งเราต้องดูรอยขัด รอยเจาะ

รอยขัดรอยเจาะหรือว่ารูปร่างลักษณะของลูกปัด
แต่เขาก็บอกว่าเป็นไปได้ที่จะเป็นของโบราณจริง
ใช่ค่ะเพราะวิทยาการในการแบบในการขัดทำการ
ทีนี้ไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันหน่อยดีไหม
ตรงจุดที่พบแสงไฟประหลาดที่วัดต้นโพศรีมหาโพค่ะ

จะมีอยู่ไม่กี่คนนะที่ต้องไปพิสูจน์อะไรอย่างนี้
ประหลาดบ้างกระสือบ้างอะไรบ้างนะ

เพราะมันเป็นเวลาใกล้เคียงกับภาพกล้องวงจรปิดตอนที่จับภาพแสงไฟได้
คุณคารินบอกว่าเที่ยงคืนแล้วชาวบ้านเขาก็หลับกันหมดอะ
ไม่ค่อยมีรถผ่านไปผ่านมาแต่หมาวัดนี่เพียบเลยนะคะ

ไปเจอนายพาสอนถี่ถ้วนวัยหกสิบเอ็ดปี

กำลังให้อาหารสุนัขที่หน้าวัดค่ะทีมข่าวก็เลยไปถามบอกว่าเอ๊ะคุณออกมาทำอะไรเที่ยงคืนเนี่ยเขาบอกอ๋อผมเนี่ยมาให้อาหารหมาวัดเนี่ยตรงหน้าวัดทุกวันเลยมาเวลาประมาณ
ก็ถือกระมังใส่ข้าวมา คุณคารินเลยถามว่าแล้วนี่คุณรู้เรื่องดวงไฟประหลาดที่เขาเจอกันแถวนี้ไหม

นายพาสอนบอกไม่รู้นะไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย

ก็ทราบว่าเป็นต้น

ซึ่งเวลาคุณลุงมาคุณลุงก็จะใส่ ใส่ที่หัว เงยหน้าก้มบ้าง ตลอด ตลอด ใช่

คือที่กลัวเนี่ยเพราะว่า
ความกลัวมันยิ่งทำให้เรายิ่งต้องศึกษา
คือเราจะส่องคือในนี้เราจะกลัวบอกตรงเลย
คือตอนช่วงที่ว่างบ้างอะไรบ้างหาเห็บหมัดบ้างบางที
บางทีเขากำลังนอนเล่นนั่งเล่นกันเราก็เล่นตัวนั้น
เราก็จะส่องตามต้นโพเนี่ยตลอดเวลา

นี่ถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้สึกกลัวนะพอเห็นปุ๊บนี่กลัวเลย
บอกทุกครั้งที่มาก็จะเปิดไฟฉายที่หัวแบบนี้แหละ
เวลาได้ยินเสียงอะไรบริเวณต้นศรีมหาโพก็จะเงยหน้าขึ้นไป
แสงไฟก็จะฉายไปกระทบกับกิ่งไม้
ดูให้แน่ใจว่าเออไม่มีอะไรแล้วแหละ

คือแกมาตอนเวลาเที่ยงคืนไงมันก็จะวางเวงวางเวงนิดนึง
บอกด้วยนะคะว่าแสงไฟที่เห็นจะว่าไปแล้วเนี่ย
มันก็คล้ายแสงไฟฉายที่หัวเขาเหมือนกันนะ
ใช่คำถามคือตอนที่ถ่ายภาพเห็นแสงไฟ

กำลังก้มเงยแล้วเห็นแสงไฟ

ก็บอกว่ามันก็เหมือนไฟของผมเหมือนกันนะ
แต่ก็ไม่รู้อะมันก็อาจจะเป็นเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติก็ได้
เพราะว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยเท่าที่ดูจากในคลิปก็
ผมว่าผมก็ไม่ได้เคลื่อนไหวหัวแบบนั้นให้มันลอยๆแบบนี้นะ เวลาในตอนนี้นะครับประมาณเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีนะครับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้ลงพื้นที่มาที่วัดต้นโพศรีมหา

ซึ่งข้อสังเกตหนึ่งอย่างที่ทีมข่าวได้เห็น
คือคุณลุงพาสอนนะครับจะมีไฟฉายนะครับที่สำหรับส่องกบนะครับติดอยู่ไว้บริเวณศีรษะนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ทีมข่าวได้ไปพูดคุยมาแล้วนะครับ

อาจจะนะครับเป็นไปได้ว่ามาจากแสงไฟจากศีรษะของคุณลุงครับ
แต่ยังไงก็ตามนะครับทีมข่าวก็จะตั้งกล้องพิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นครับ
นี่ค่ะเพื่อที่จะพิสูจน์ความจริงนะคะคุณคารินแล้วก็ทีมช่างภาพของเราตั้งกล้องเลย

ครึ่งชั่วโมงตั้งทิ้งไว้เลยหันกล้องไปตรงจุดที่เจอแสงไฟแล้วก็นั่งเฝ้าด้วยนะ
ไม่ได้ตั้งแล้วก็เดินทิ้งกล้องไปนะคะนั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นแหละไม่เจอนะคะ
เนี่ยหลายครั้งทุกครั้งเลยเวลาที่เราพยายามจะไปพิสูจน์ไปตั้งกล้องอะ
เหมือนผีมันกลัวกล้องหรือว่าไม่อยากออกทีวีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอะ
ถ่ายไม่เคยติดเลยจริง
หากมีใครเห็นอะไรเพิ่มเติมก็ส่งข้อความมาบอกได้นะคะ
เพราะว่าหลายครั้งที่เห็นไฟในลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมก็จะส่งข้อความมาให้ข้อมูลไง
บอกว่าบางทีมันเป็นแมลงอะไรอย่างนี้หลายอย่างคุณ